ไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนที่จังหวัดพังงากันหน่อยนะฮะ
มีรถเก๋งแดงเนี่ยคุณโอ้โหคงเสียหลักนะ

แต่สุดท้ายถามว่าจะรอดหรือไม่รอด
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเองนะครับ
ไม่ คนที่ไหนเอาเนี่ย ไม่รู้
โอ้โห

อีกแล้วก็ไปได้คุณไปรอด แล้วเมื่อ
อีกคลิปหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะเขาขับกลับมา
มาทำไมรู้ไหมฮะมาขอโทษชาวบ้าน

กี้นะครับนี่เมื่อกี้ขับมาแล้วมา

ครับพี่สาวนอกจากนี้อย่างที่บอกไป

สีแดงคันนี้ได้นี่ขับพ้นโค้ง

ฟังถึงเหตุระทึกนี้บอกว่ารถยนต์

ฝนมันตกทำให้เหมือนดริฟท์รถ
มันเป็นอุบัติเหตุก่อนจะโอ้โหรอดปลอดภัยชนเสาไม้เล็กน้อย

คนขับเป็นหญิงอายุประมาณสี่สิบปี
ได้กลับมาไหว้ขอโทษ

ไปเร่งคันเร่งจนมันดริฟต์แบบนี้
คุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้คนก็ถามว่า
โอ้โหทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยรอดปลอดภัยได้ยังไงเนี่ยฮะค่ะ

ทีนี้นะฮะคนที่เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอก

แต่แค่คุณปลอดภัยเราก็ดีใจด้วยแล้วนะฮะ
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์กัน อืม มันก็เป็นเรื่องที่แปลกครับ ใครก็อยากดูมัน เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อครับหนึ่งในร้อยเหมือนกันแหละ มันเกิดขึ้นได้ไงไม่รู้ ผมก็ยืนงงในดงรถ
โอ้โหแขวนพระอะไรด้วยเนี่ยนะผู้หญิงคนที่ขับรถเนี่ย
แต่ชาวเน็ตดูคลิปนี้แล้วเขาก็คือยกย่องว่า
พี่พี่ขับรถได้สุดยอดแล้วคือแบบ
เหมือนกับสามารถที่จะควบคุมพวงมาลัยได้นะคะ